ส่วนเรื่องนี้ก็อยากได้คำอธิบายค่ะแต่ว่าตำรวจหลับอยู่อะค่ะ
ไม่รู้ตื่นหรือยังนะคะเป็นเรื่องที่สพแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีเรื่องเดือดร้อนจะไปแจ้งความนะคะ
ไปเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาสักทีไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ตำรวจค่ะ มันแจ้งความจ้า

ข้าแรงทิมมือ มันจบมันสิ้นไปแล้ว
ตำรวจว่าอะไรคุณ เสียงคุณป้าที่มาแจ้งความเนี่ย
ท่านเรียกแบบเกรงใจมากเลยนะ คือเกรงใจอะคนหลับอยู่อะ
คุณตำรวจขา มาแจ้งความค่ะคือเรียกเหมือนกลัวตื่นอะ
คุณตำรวจก็หลับลึกมากนะคะ
ป้าก็ค่อยเรียกคือมีเรื่องจะแจ้งความสรุปแล้วคุณผู้ชมคะ
ไม่ได้แจ้งนะ คือคงไม่กล้าปลุกตำรวจอะ
สุดท้ายเนี่ยก็กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวคงมาแจ้งตอนเช้ามั้งคะ
ดิฉันก็ไม่ทราบว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าดูจากสภาพแล้ว
ดูคุณนัทพงศ์คือโรงพักเนี่ยปิดไฟมืดเงียบเลยนะคะ
ไม่มีเสียงอะไรเลยมีอาจจะมีเสียงกลนเบาเล็ก
หลับลึกจริงค่ะคุณตำรวจนะคะเนี่ย
คือพอคลิปนี้ลงไปในโลกออนไลน์นะในโลกออนไลน์ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะนะ
ส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถามว่า คุณตำรวจในคลิปเนี่ยเมาหรือง่วง
อ่าอยากได้คำอธิบายนะบางคนแนะนำบอกเนี่ย
สะกิดเบาแบบนี้ไม่ตื่นให้ตะโกนเลยว่าไฟไหม้ มีมีมีมีมุกนี้ด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สภ.สีชมพู
จังหวัดขอนแก่นนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับพันตำรวจเอก
ไพรวันเท้าพรมภูมิกับที่นั่นด้วยนะคะท่านบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบว่าเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่
ครับ อ่าท่านคะ ขอคำชี้แจงหน่อยนะคะ
ไม่รู้มันเวลากี่โมงก็ไม่ทราบนะคะอ่า มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มานะ
บอกสภาพคำกำลังฮิต ถ้าเป็นคำยุคนี้ก็ต้องคำว่าสภาพจริงๆ